คุณผู้ชมฮะชาวบ้านแตกตื่นกันใหญ่เลยวัยรุ่นวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
พอไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกตำรวจยังทำอะไรไม่ได้เลย

ได้ไม่ได้ไม่แน่ใจแต่ไปดูวินาทีเกิดเหตุก่อนฮะ
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
วัยรุ่นเนี่ยมากันเป็นสิบนะขี่มอเตอร์ไซค์บึ่งเข้ามาจะหาเรื่องคู่อริถึงในหมู่บ้านแล้วก็เปิดฉากยิงสนั่นเลยครับยิงกันแบบไม่สนใจเลยว่าเฮ้ยกระสุนมันจะ หลุด เข้าไปโดน บ้านของคนแถวนั้นหรือเปล่า ไปโดน ใครอะใช่
อาจจะมีคนไม่รู้อีโหน่ยโดนเข้าไปก็ได้นะฮะ
แค่เจอเหตุนี้ก็พีคจะแย่อยู่แล้ว
ที่พีคกว่าคือแบบนี้คุณผู้ชม

โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยดูแลความปลอดภัยหน่อย
สิ่งที่ได้มาที่เป็นคำตอบจากเจ้าหน้าที่บอกว่า
ต้องมีคนโดนยิงก่อนนะครับถึงจะมาระงับเหตุได้ฮะ
เฮ้ยอะไรนะเอามาอีกทีสิคะ
ต้องมีคนโดนยิงก่อนตำรวจถึงจะมาระงับเหตุได้ครับ

ผู้การจังหวัดลำปางได้ยินคำตอบของตำรวจท่านนี้แล้วใช่ไหมคะ
เออสรุปคือต้องทำรั้วให้สูงเท่าเรือนจำเพื่อเซฟตัวเอง
เพราะเกิดอะไรขึ้นตำรวจมาไม่ทันหรือเปล่า
นี่เขาตั้งคำถามไว้แบบนี้ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งในตำบล บ่อแฮ้วนะครับ

เจ้าของคลิปชื่อว่าคุณเนสนี่พามาดูในบ้านเลย
เขาบอกวันนั้นเนี่ยเธอก็นั่งสังสรรค์กันอยู่ที่ห้องรับแขก

วัยรุ่นกลุ่มใหญ่มากันเลยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านพวกเธอ
เสียงเครื่องยนต์ดังสนั่นเลย
ขับวนในหมู่บ้านสามรอบครับ

จากนั้นมีเสียงตะโกนด่าทอกันตามมาด้วยเสียงปืนเป็นสิบนัดสาดกระสุนมั่วเลยไม่รู้ใครเป็นใคร ที่ไม่เข้าใจก็คือทำไมแจ้งตำรวจแล้วตำรวจไม่ยอมเข้ามาดูเลยอะ จนถึงตอนนี้ครับเธอบอกยังไม่มีตำรวจคนไหนเข้ามาตรวจสอบเหตุด้วยซ้ำเลย
เธอก็เลยสงสัยว่านี่เธอต้องอยู่กันแบบนี้เหรอเนี่ย
ถ้ามัวแต่รอให้มีคนเจ็บหรือคนตายไปแล้ว

มันจะไม่ทันการแล้วนะ แล้วความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะตำรวจมาไม่ทัน มันจะไม่ทันเลยอะค่ะ
แล้วแบบนั้นมันมีแต่เสียกับเสียครับอยากให้ตำรวจใส่ใจประชาชนมากกว่านี้
คราวนี้ยังดีครับกระสุนไม่ได้ไปโดนใครไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่แน่
อย่างไรก็ตามเรื่องนี้หากทางตำรวจสภ.บ่อแฮ้ว
พอจะมีคำอธิบายว่าทำไมตำรวจไม่เข้าไปตรวจสอบหรือระงับเหตุ
ก็ชี้แจงได้นะครับอัน นี้ก็อยากฟังเหมือนกันอยากฟังความจากทางฝั่งตำรวจหน่อย ค่ะ

เอาใหม่นะวันนี้วันนี้ลองลองลอง
พูดเหตุผลใหม่ ค่ะประชาชน เออ หวังพึ่งผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ กลายเป็นอย่างนี้ไปนะฮะ อะ จูนหน่อยฮะ
จูนใหม่จูนใหม่มาตอบประชาชนใหม่อีกทีนะ